เขาพ่อสวัสดีครับ ลิเกคนหนึ่งที่หล่อที่สุดในประ

ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบจะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่หนึ่ง

ทีมกระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี
ที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง

กับทีมลูกหมูสามตัวจากจังหวัดชนบุรี
ที่มาสู้เพื่อสถานสงเคราะห์เด็กกำพระ
ศูนย์ซินาปิสบ้านลอเรนโซจังหวัดชลบุรี
ซึ่งการแข่งขันกำลังเข้มข้น
เมื่อวานนี้น้องดีเทล
ทีมกระต่ายซ่าจากจันทบุรี
ได้เลือกเพลงอารมณ์เสียมาร้อง
เรียกคะแนนจากคณะกรรมการไปก่อน
โดยได้คะแนนสูงลิฟต์ถึงสามสิบคะแนนเต็ม
ในวันนี้ความกดดันจึงตกอยู่ที่
ทีมลูกหมูสามตัวจากชนบุรี

ใจส่งลูกหมูตัวเล็กที่สุด
น้องรัญญาขึ้นมาแลกหมัดในยกที่หนึ่ง
ซึ่งน้องรัญญาไม่มีทางเลือก
ต้องร้องให้ได้สามสิบคะแนนเต็มเท่านั้น
จึงจะแบ่งเงินทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปได้
ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร
อยู่ที่กรรมการสามคนนี้ได้แก่
คุณตั๊กคุณลำเพลินและคุณฝน
ติดตามชมความซ่าของน้องรัญญา
จากทีมลูกหมูสามตัวได้ในวันนี้
เชิญพบกับพิธีกรขวัญใจแม่ยก

อีกหนึ่งทีมที่กำลังจะขึ้นมา

จะต้องขึ้นมาฟาดฟันกับน้องดีเทล

จากสามคนที่คุณเห็นเนี่ย
ถ้าเป็นคู่มวยเนี่ยใครที่จะเป็นคู่เปรียบมวยที่สูสีกัน

อันนี้ตัวเล็กของกระต่ายใช่เปล่า?

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนู้นมีตัวเล็กด้วยเหรอ นี่

ทำไมคุณคิดว่าเด็กกับเด็กต้องเจอกัน
ตัว ถ้าเป็นมวย ยังไงเปรียบ มวยเออ เปรียบมวยน้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักน้ำหนัก ใช่ไหม มันต้อง คือน้ำหนักตอนนี้ฝั่งนี้สู้ไม่ได้แน่นอน ถ้าเปรียบมวย
มันต้องเอาที่คนที่สูสีกันที่สุด นะครับ อายุด้วยเนาะ
เหมือนกันมีไหมข้างนี้ นะออกเสียงจะได้เสมอกันไง แซกถอนฟัน
น้องสักสองซี่ แซกถอนทันไหม เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันว่าฟันอีแซกก็น่าถอนกว่า ฟันเยอะแยะไปหมด ไม่รู้ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเขาจะเอาใครส่งขึ้นมานะ เด็กๆ เขาคงจะประชุมกันแล้วล่ะ เออนั่นแหละสิเขา จะเอา
ท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นคิวของน้อง
รัญญาแล้วนะครับผมตื่นเต้นไหมลูก
เขาร้องดีมากเลยอะหนูกลัว

มีพลังแล้วก็อยู่กับเนื้อกับตัว เพลงนี้เสียงสูงต้องสูงปี๊ดเลยนะลูกเข้าใจไหมครับเวลาต่ำก็จะ ค่ะ

เดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นร้องบนเวที

น้องรัญญาจะทำให้เต็มที่
แล้วก็จะทำเพื่อศูนย์ซินาปิสบ้านลอเรนโซด้วยค่ะ

ทีมลูกหมูขอเชิญตัวแทนออกมาเลยครับ
สวัสดีอีกรอบนะลูกนะรัญญา

น้องรัญญาค่ะ อ่า
รัญญาทำไมเขาส่งรัญญาออกมาลูก
เพราะว่าตัวเล็กกับตัวเล็กจะได้สู้กันแบบมันค่ะ
แล้วเมื่อกี้รัญญาได้ดูแล้วใช่ไหมลูก
น้องก็เก่งเหมือนกันค่ะเก่งมากเลย
แต่หนูก็ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงหนูก็จะทำให้เต็มที่
ถูกต้อง

เพื่อศูนย์ซีนาปิสบ้านลอเรนโซค่ะ
แล้วหนูไปเห็นอะไรมาลูกในศูนย์ซินาปิส
ในบ้านสวนศิลปินเขาก็มีเด็กที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่หนูก็สงสารเขา
หนูก็เลยอยากไปร้องเพลงช่วยเขาค่ะ ให้เขามีความสุข สวัสดีค่ะ ซิสเตอร์ชื่อซิสเตอร์วิภากมลระดมกิจ
ซิสเตอร์เป็นผู้อำนวยการศูนย์บ้านเด็กกำพร้าลอเรนโซที่นี่ค่ะ
ในบ้านลอเรนโซเนี่ยนะคะเด็กๆก็ จะเรียกผู้ซิสเตอร์เป็นแม่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือหน้าที่ของแม่นะคะในการดูแลเด็กๆ
ก็คือหน้าที่ของซิสเตอร์ที่เราต้องทำในทุกๆวันค่ะ
ศูนย์นี้ตั้งมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
ความเป็นมาของศูนย์นี้นะคะก็คือเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆกลุ่มนี้นะคะ
แล้วก็เด็กๆกลุ่มนี้ก็คือจะมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงนะคะ
แล้วบ้านนี้นะคะเริ่มต้นก็คือจุดประสงค์คือเป็นบ้านส่งวิญญาณเด็กๆค่ะ
เพื่อให้เขาได้เสียชีวิตอย่างสมศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์
ลัญญาแอบทราบมาว่าเพื่อนๆที่ศูนย์แห่งนี้อยากได้ของสิ่งหนึ่งมากๆเลยค่ะ
ถ้าเขาได้เขาต้องดีใจและทำท่าอย่างนี้แน่ๆเลยค่ะ

และของสิ่งนั้นก็มีอยู่ในบ้านน้องลัญญาด้วยค่ะ
สงสัยจะต้องเอาไปให้เขาแล้วแหละค่ะ

น้องรัญญาก็ทราบมาว่าเพื่อนๆที่นี่เป็นคนที่ชอบร้องเพลงค่ะ
แล้วน้องรัญญาก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงเหมือนกันค่ะ
น้องเรนย่าก็เลยนำลำโพงมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ
แล้วน้องรัญญาก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับเสียงเพลงนะคะ
ก็ซิสเตอร์ก็ขอบคุณน้องรัญญามากๆเลยนะคะ
สำหรับความใจดีนะคะที่ได้นำลำโพงนะคะ
ซึ่งเป็นอะไรที่เด็กๆชอบนะคะ

ในการเปิดฟังเพลง แล้วก็สร้างบรรยากาศนะ

และลัญญาไปมอบเสียงเพลงให้กับน้องที่นั่น
พี่น้องที่นั่นเขาดูรัญญาร้องเพลงแล้วเขามีอาการยังไงบ้างลูก
เขามีอาการเกือบลุกขึ้นมาเต้นด้วยค่ะ

พอเราเห็นเขาดีใจแบบนั้นในใจของรัญญารู้สึกยังไงลูก
มีความสุขค่ะ
ขอบคุณไหนคุณพ่อคุณแม่มาด้วยไหมลูก มีค่ะ

ปลูกฝั่งลูกให้ ลูกรู้จักทำบุญแล้วก็แบ่งปันกันตั้งแต่เด็กนี่แหละดี อะ
คือจิตใจน้องบอกจริงแล้วเหมือนนางฟ้าตัวน้อยอีกหนึ่งคนเลยนะ
เขาเป็นเด็กจิตใจดีแบบนี้ตลอดไหมคุณพ่อ?
เขาเป็นเด็กที่ชอบแบ่งปันของให้กับคนอื่นนะครับ
เวลาเห็นคนอื่นเขามีความสุขเขาก็จะรู้สึกว่าเออเขามีความสุขเราก็สอนเขาแบบนี้มาตลอด
พยายามให้เขาโตขึ้นมาแล้วแบบช่วยเหลือสังคมได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
รัญญารู้สึกยังไงกับคำว่าแบ่งปันลูก
ก็หนูเป็นคนที่ชอบให้ให้ของคนอื่นอยู่แล้วแล้วเวลาคนอื่นได้ของไปแล้วเขาก็ยิ้มแล้วหนูก็มีความสุขไปด้วยกับเขาอะค่ะ
และเห็นบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมายืนอยู่บนจุดการเป็นนักร้องก็บอกว่ามีเหตุการณ์ตื่นเต้นเกี่ยวกับการร้องเพลงอยู่เหมือนกันใช่ไหมลูก

ตอนเด็กหนูชอบอั้นอึไว้

หนูเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าห้องน้ำของโรงเรียน
แล้วก็ไม่ชอบเข้าห้องน้ำของที่อื่นต้องไปเข้าที่บ้านเท่านั้น
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่พาไปประกวดร้องเพลง
พอขึ้นเวทีก็บอกว่าเออมันปวดเล็กน้อยทนได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวขึ้นไปร้องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงมาอย่างนี้ใช่ไหมลูก

เป็นช่วงที่น้องกำลังจะฟังผลประกาศ

ใครได้ที่หนึ่งชนะเลิศนู่นนี่นั่น

แล้วพอเขาประกาศว่าเป็นใครได้ลูก

พี่ก็เป็นคนเกรงใจเหมือนหนูนั่นแหละ
พี่ก็นั่งนั่งอยู่นั่งอยู่แล้วเพื่อนทุกคนทำไมมันเริ่มขยับออกจากเรา

ทุกคนลุกขึ้นจะไปกินข้าวกัน
เอาตอนเป็นเด็กคือเด็กอนุบาลไม่ได้ใส่กางเกงใน
คือลุกขึ้นแล้วไม่เคยเล่าที่ไหนในรายการ

ครูก็ยังวิ่งหนี
ก็เลยบอกว่าน้องธัญญาผมมีเพื่อนแล้ว

เอเนี่ยนะลูกไม่ใช่แต่แค่อึแตกตอนเด็กนะลูก
เพราะว่าตากับยายจับมัดเสาเอาไว้

ก็ไม่รู้จะไปไหนก็ไม่มีอะไรเล่นนั่งเล่นเลยลูก
ว่าแต่พี่เอเลยลูกพี่ตั๊กครับ

ป้าตั๊กเนี่ยเป็นตอนโตแล้วลูก
ป้าตั๊กไปร้องเพลงแล้วป้าตั๊กไปกินอะไรก็ไม่รู้มันผิดสำแดง

เวลาเขาไปนอนแบบนอนท้องเสียอยู่ข้างเวที
เข้าห้องน้ำแบบเข้าไม่รู้กี่รอบแล้วท้องเสียหมดแรงอะไรเงี้ย
ถึงคิวแล้วป้าตั๊กก็ต้องขึ้นไปร้องเพลง
แล้ววันนั้นป้าตั๊กขึ้นไปร้องเพลงเป็นเพลงสากล
มันเป็นเพลงที่ใช้เสียงสูงปรี๊ดมากเลย
แล้วท้องเสียอะบนเวทีเลย

ป้าตั๊กเป็นตอนโตยิ่งกว่าลูกอีก

ทำให้รัญญาเนี่ยห่างจากการร้องเพลงไประยะหนึ่งเลยเหรอลูกเหรอ?

ทำไมลูกมันอายถึงขนาดไหนมันอายมากใช่ไหม
มันอายแต่ตอนนี้หนูหายอายแล้วค่ะ

บอกว่าไม่เป็นไรมันคือข้อผิดพลาดของเราเองที่เราอึแตก
แล้วพ่อแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรรัญญา
พ่อแม่ก็เคยอึแตกเหมือนกัน ได้ ทุกคนเคยหมดแหละลูกเด็ก ๆ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกลูก แต่มัน

ปมนั้นไปแล้วนะลูกเนาะ เด็กๆครับ
ใครเคยมีประสบการณ์กับเรื่องนี้บ้างครับ

แล้วปันปันล่ะครับ ตอนหนูเดินทางที่ต่างจังหวัด หนูขับรถไปกับพ่อครับ ครับผม
แล้วก็ หนูเคยปุ๊ดปุ๊ดในรถครับ ปุ๊ดปุ๊ดนี่คืออะไรครับ
อะรัญญาวันนี้จะต้องแข่งขัน

เป็นเพลงของน้องสาวหนุ่มลิเกคนหนึ่งที่หล่อที่สุดในประเทศ
โอ้โห หล่อที่สุดในประเทศ

ใครนะลูกพระเอกลิเกที่หล่อที่สุดในประเทศคือใครนะลูก

รัญญาลูกสอนรามเนี่ยเขามีพี่สาวนะลูก
พี่สาวเขาตระกูลนี้เขาก็เก่งลูก
ชื่อเพลงอะไร โอ้ หงฟ้าเลยเหรอ? หงฟ้าค่ะ

ได้ข่าวว่าเขาไปกับอาภาพรแล้วนะ
ยากนะเพราะเพลงหงฟ้าเนี่ยจริงแล้วนะครับคุณผู้ชม
คือคุณพ่อผมเป็นคนเขียนแล้วก็บทเพลงนี้มันอิงไทยเดิมมาก
มันจะมีลูกเอื้อนรายละเอียดมากมายเลยนะลูก
โดยเฉพาะลูกนาสิกมันมีลูกลิเกมาผสมด้วยนะ
มั่นใจใช่ไหมลูก มั่นใจแค่ไหน มั่นใจค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มีอะไรไหมหัวหน้าศูนย์อยากจะบอกอะไรกับน้องไหม
สวัสดีค่ะ ดิฉันมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ
เป็นตัวแทนของศูนย์ซินาปิสแห่งบ้านโลเรนโซค่ะ
ให้น้องสู้ๆนะคะ เพื่อจังหวัดชลบุรีของเราค่ะ
ตอนนี้น้องรัญญากำลังจะร้องเพลงหงฟ้า
คิดว่ายังไงเขาจะทำได้คะแนนเท่ากับหนูหรือเปล่า?

เพราะว่าเพลงนี้ลูกคอเยอะมากค่ะ เห็นตอนที่รัญญาซ้อมโอ้เยอะค่ะ เจ้าบินอ่อนหา หรือไรหูฟ้า ที่มัน เงียบบิน โอ้โห

ไม่ค่อยกลัวนะครับผมสุดยอดมากครับเด็กคนนี้ครับผมน่าเอาไปปั้นนะครับ

ปั้นเป็นดินน้ำมันเลยเหรอครับผมปั้นเป็นดาวสิครับผมปั้นเป็นซุปเปอร์สตาร์ปั้นให้เป็นนักร้องศิลปินสิครับ
เพลงนี้มันติดหนึ่งในสิบของเพลงลูกทุ่งที่ถือว่ายากมากเลยนะ
บ้านผมเอิ้นว่าคักอีหลีคัก อีหลี คักอีหลีนี่แหละศิลปินค่ะพ่อกับแม่ในอนาคต
ตัวแทนของทีมลูกหมูสามตัวที่จะมาแลกหมัดกับน้องดีเทลก็คือน้องรัญญา
หนูชื่อเด็กหญิงพิรัญญาสหวงศ์วัฒนา
ชื่อเล่นชื่อน้องรัญญาอายุเก้าขวบค่ะ
นิสัยที่ติดของหนูที่สุดก็คือหนูเป็นคนขี้ลืมค่ะ
ลืมกระเป๋าลืมรองเท้า แต่สิ่งที่หนูไม่ลืมก็คือโทรศัพท์ค่ะ
เวลาหนูเรียนเสร็จหนูก็ต้องโทรหาพ่อค่ะ
หนูรู้จักศูนย์นี้เพราะว่าพี่ฟาดินเป็นคนบอกค่ะ
และหนูก็เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตค่ะ
หนูก็ได้พบว่าเด็กๆที่ศูนย์นี้เขามีอะไรพิเศษหลายอย่างมากๆเลยค่ะ
เขาชอบร้องเพลงเขาชอบดีดกีตาร์เขาชอบเต้นเหมือนหนูเลยค่ะ
หนูจะสู้ให้เต็มที่ค่ะ
บทเพลงหงฟ้านะครับจากทีมลูกหมูสามตัวขับร้องโดยน้องรัญญา

โอลาหรือไรห้องฟ้าจึงมาลี
ยบดิน เจ้าอยู่พรหมิน

เที่ยงพรมแดนติดกัน อะไร จึงไม่ไฟ เมืองแมนเห็นแควนเห็นแดนกันดานว่าเป็นบ้านงามปราสาทเจ็ดสี ล้วนแต่ดีมีล่อใจ ด้วย
ไฉนหรือจึงไม่เห็นเช่นความงามดินแดนแห่
งเรา มีแต่ ระกำขาดไฟ
ต้องตามด้วยแสงเดือนดาวหงฟ้า เมื่อยล้า บอกเรา คงด้วยกันสำ
พันเกลียดเจ้ามาถึงนี่พอดีที่เรา
ส่งผ้าให้คลุมพอได้นุ่งเกยเจ้า
แข็งแรงแล้วเช้า
เจ้าก็คงจากไป

บทเรียนสุดท้าย
เป็นกายมา

หง ทอง ขอบคุณมาก
เป็นยังไงครับเพื่อนเราร้องดีไหมครับ

เป็นยังไงร้องจบไปแล้วพอใจแค่ไหนลูกกับเสียงร้อง

ถ้าเกิดว่าสามสิบคะแนนเนี่ยที่หนูมีในเพลงนี้หนูคิดว่ากรรมการจะให้หนูสักกี่คะแนน
น่าจะสามสิบเหมือนกัน โอ้ น่าจะสามสิบ
เอาอย่างนี้จะได้กี่คะแนนเดี๋ยวไปฟังคณะกรรมการเผื่อเขาจะมีอะไรแนะนำนะลูกนะ

เพลงนี้ยากสำหรับเด็ก ผู้ใหญ่ยังยากเลยที่จะควบคุมเสียงแต่รัญญาไปได้
แล้วก็พี่ฝนนั่งขนลุกตลอดเวลากับเสียงหนูเวลาที่หนูเปล่งขึ้นมายิ่งช่วงเสียงสูง
คือแบบมันเพราะมากแล้วอยากจะบอกว่านี่แหละศิลปินค่ะพ่อกับแม่ในอนาคต
หนูเป็นนักร้องได้เลย
สุดยอดเยี่ยมค่ะเยี่ยมมากค่ะ

เหมือนต้องมนต์เลยครับผมของน้องรัญญาบ้านผมเอิ้นว่าคักอีหลี
คัก คือ สุดยอดมากครับคือขึ้นเสียงสูงแบบผู้ใหญ่บางคนยังยังทำไม่ได้เลย คักอีหลี มัน สุดๆเลยอะ
แบบน้องธัญญาครับคือน้องเป็นคนที่ร้อง
ป้าเขาเยอะนะลูกนะ ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะ

ก็ต้องเก่งเพิ่มอีกนะครับผมอย่าหยุดอยู่แค่นี้นะครับ

จะบอกข้อดีของการฝึกเพลงยากนะลูก

มีความสามารถในการร้องเก่งขึ้นเก่งขึ้น

ของเพลงลูกทุ่งที่ถือว่ายากมากเลยนะ
มันอาจจะมีบางคำที่มันไม่แตะโน้ตนะลูกนะ

เนี่ยด้วยความที่สมาธิลูกดีเนี่ย

เพราะฉะนั้นวันนี้ทำได้ถูกใจป้าตั๊กป้าตั๊กนั่งแบบว่าโอ้โหประทับใจขนลุกมากๆเลย เก่งมากลูก
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ

คณะกรรมการทั้งสามท่านจะให้คะแนนน้องรัญญาเท่าไหร่ครับ
ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ
บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้ หง
จบไปแล้วกับเสียงหวานจับใจของน้องรัญญาจากทีมลูกหมูสามตัว
ช่วงนี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่
ขอเชิญทั้งสองทีมขึ้นมาบนเวทีพร้อมกันเลยครับ

มาก นี่มาแล้วเขามาแล้วคุณ คุณแซคมาแล้วเหรอ ผมมาแล้วครับ

น้องดีเทลแล้วก็น้องรัญญา

ครับผมลูกน้องดีเทลนะ

ในการที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยครับผม
ยังไงก็ขอให้น้องดีเทลแล้วก็น้องลัญญานะครับฝึกฝน
ไม่ต้องฝึกฝนหรอกฝึกตัวเองแหละ
อุตส่าห์ผมท่องมาแล้วมันจะลืมแล้วเนี่ยเพราะ

แล้วก็น้องรัญญานะมันฝึกฝนมันพัฒนาตัวเองนะครับผม
หวังว่าสักวันคงจะได้เป็นศิลปินเต็มตัว

และตอนนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการแล้วนะครับ
ที่จะต้องให้คะแนนอีกหนึ่งฝ่ายนะครับ
น้องดีเทลทำไปสามสิบคะแนนเต็มนะครับ
เพราะฉะนั้นทีมลูกหมูสามตัวก็ยังต้องการสามสิบคะแนนเต็มจากคณะกรรมการ

คณะกรรมการมีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนนนะครับ
คะแนนเต็มเพลงนี้สามสิบคะแนน
คณะกรรมการทั้งสามท่านจะให้คะแนนน้องรัญญาเท่าไรครับ
ถ้าสามสิบคะแนนนั่นหมายถึงว่าสองทีมเสมอกันนะครับ
แต่ถ้า น้องรัญญาได้ต่ำกว่าสามสิบ
ก็ต้องยกผลประโยชน์ให้กับน้องดีเทลนะฮะในวันนี้เป็นผู้ชนะนะครับ
คะแนนของน้องรัญญาคือ

ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะทั้งสองทีมได้สามสิบคะแนนเท่ากันครับ
เพราะฉะนั้นนะครับทั้งสองทีมในวันนี้ได้ทุนไปทั้งสิ้น

อยากฟังความรู้สึกหน่อยเด็กน้อยเขามาช่วยอย่างนี้แล้วครับ
แล้วก็เขาทำได้จริงอย่างนี้ครับ
ขอตัวแทนสักหนึ่งท่านครับบอกความรู้สึกเราสักนิดครับ
ยินดีมากเลยค่ะที่ว่าเด็กเนี่ยทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมค่ะ
เพราะประโยชน์ในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแต่รักษาคนในจังหวัดภาคตะวันออกเท่านั้น
รวมทั้งอีกหลายๆจังหวัดค่ะ
รวมทั้งคนที่เข้ามาอยู่อาศัยในในภาคตะวันออกก็ได้รักษาด้วย
ถือว่าทำเพื่อคนทุกชนชั้นเลยค่ะ
ก็อนุโมทนาบุญกันเนาะสาธุเนาะสาธุครับ

ลูกหมูสามตัวรู้สึกยังไงเด็กทำได้แล้วรัญญาเก่ง
ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่ทำเพื่อศูนย์เด็กเล็ก
ซีราปิสค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ

มาสู้เพื่อบ้านเกิดในวันนี้นะครับ
พี่แจ๊คพาน้องไปพักในห้องของคุณเลยครับ

ครับผมหลังจากน้องๆทั้งสองคนนะครับผมได้จบการแข่งขันในยกที่หนึ่งนะครับผม

เราเต้นกัน

วันนี้นะครับน้องทั้งสองคนนะครับก็ ทำเต็มที่
ตบมือให้กับตัวเองทั้งสองคนแล้วลูกอ่า
ถึงบนเวทีเด็กจะเป็นคู่แข่งแบบไม่ยอมอ่อนข้อกันเลยสักนิด
แต่หลังเวทีก็มีมิตรภาพระหว่างกัน
ให้กำลังใจข้ามทีมกันแบบนี้น่ารักจริงๆเลย
และการแข่งขันชิงทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดในยกแรกนี้
ทั้งสองทีมได้คะแนนเสมอกันไปทีมละสามสิบคะแนน
ยังเหลือการแข่งขันอีกสิบยกที่ทั้งสองทีมจะต้องแลกหมัดกัน
ครั้งหน้าแต่ละทีมจะงัดกลยุทธ์ไหนออกมารบ
มาติดตามชมกันตอนต่อไปในร้องได้ยกกำลังซ่า
ข้าวหลามแซกใช้ได้เลยลูก แม่หนูเป็นแฟนคลับพี่เอค่ะ ไปตามดูทุกที่จนเตี่ยหนูงอนเลย
เป็นโดดเด่นของน้องมะปรางเลยคือ พลังเสียงนะครับ โหทึ่งอะทำให้ป้าตั๊กแบบตาตาโตได้มาปา